หลายคนช่วงนี้ก็ต้องปรับตัวยอมรับนะว่าหลายอาชีพได้รับผลกระทบจาก
ล่าสุดคุณครูเองค่ะยังต้องหาอาชีพเสริมเลยผันตัวมาเป็นเชฟค่ะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาโรงเรียนแห่งหนึ่งเขาเปิดกิจกรรมให้คุณครูได้ทำพิซซ่าสร้างรายได้ค่ะ
มาคุณผู้ชมมาที่ร้าน เอส เจ พิซซ่านะคะร้านตั้งอยู่ติดกับโรงเรียน
อนุบาลสกุลจิตบ้านบัวคำหมู่สิบเอ็ดตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสาง
เรียกว่าเปิดมาเฉพาะกิจเลยก็ว่าได้
เพราะว่าเป็นร้านพิซซ่าที่เปิดขึ้นมาสำหรับในช่วงนี้เลย

แล้วคุณครูเขาก็ต้องการหารายได้เสริมเหมือนกัน
คือคุณครูเนี่ยเอาจริงรายได้เสริมหลักของคุณครูคือการสอนพิเศษเนาะ

คุณครูก็ต้องหาอาชีพเสริมแบบอื่น
ผมชอบโลโก้เขานะ แพนด้าพิซซ่า น่ารักไหม
ถูกต้องเป็นพิซซ่าฝีมือคุณครูคุณคิดดู
แล้วดูนะคะหน้าตาไม่ธรรมดาเนอะเมื่อกี้ที่เราเห็น
น่าทานด้วยนะแล้วมีหลากหลายหน้าให้เลือกสรรกันเลยนะคะ
แล้วเขาก็ใส่ให้แบบจัดเต็มคุณดูหน้าแน่นมากเห็นไหม
แล้วถูกใจมากเด็กก็ชื่นชอบผู้ใหญ่อย่างเราก็ชอบเหมือนกัน
แล้วเขาบอกเลยว่าฝีมือของคุณครูไม่ธรรมดานะคะ
คุณครูค่ะชื่อว่าคุณครูสุภาพรกินนารี
ครูผู้สอนแผนกอนุบาลโรงเรียนอนุบาลสกุลจิต
เล่าบอกว่าที่มาของการเริ่มมาทำร้านแห่งนี้ก็คือนั่นแหละค่ะ
เกิดจากผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ก็ทำให้สถานศึกษาแต่ละแห่งต้องหยุดทำการเรียนการสอน
เปลี่ยนไปเรียนรูปแบบเรียนออนไลน์
แล้วเรียนออนไลน์ก็ช่วงหลังสอนออนไลน์เสร็จ

มีเวลาว่างเพราะว่าคุณครูอยู่บ้านเนาะปกติคุณครูต้องเข้าโรงเรียน
แต่พอสอนออนไลน์สมมุติคุณครูอยู่บ้านอย่างนี้ก็ว่าง
ทำยังไงดีผู้อำนวยการโรงเรียนก็เลยหากิจกรรมให้คุณครูทำ
ใช้แผนกเตรียมอนุบาลเนี่ยแหละซึ่งเคยเป็นห้องกิจกรรมเด็กอะ
เก็บอุปกรณ์ต่างของโรงเรียนมาเปิดเป็นร้านพิซซ่าซะเลย

ตอนนี้ได้รับผลตอบรับดีมาก
มีผู้ปกครองนักเรียนมีนักเรียนเอ่ยแวะมาอุดหนุนมาซื้อกันเยอะเลยค่ะคุณ
และที่สำคัญราคาไม่แพง

เริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่หน้าเลยนะคะ
ก็นั่นแหละค่ะคือจุดเด่นของเขาก็คือ

แล้วก็เขามีของหวานด้วยนะ

สำหรับลูกค้าแล้วก็ผู้ปกครองที่มาอุดหนุนที่ร้าน
เห็นแล้วน้องใบตองเฉาก๊วยนมสด
นี่ไงเห็นไหมป้ายนี้เลยโอ้โหน่าทานมาก
ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียแล้วกันที่เรานำมาแนะนำนะคะ
ใครอยากจะไปอุดหนุนพิซซ่าฝีมือคุณครู

หรือว่าใครอยู่บ้านแล้วก็แบบทำอะไรขายดี
ก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ลองปรับใช้กันดูนะ

แบบขายของออนไลน์เดริเวอรี่อะไรแบบนี้
ก็อาจจะช่วยได้นะคะ
ดี เยี่ยมไปเลยแบบนี้แล้วก็หิวเลยเนาะ